และการประชุมของเอาเอาสองพักก่อนนะคะ
ทั้งเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยนะคะ
ก็มีการพูดถึงชื่อของแคนดิเดตจากเพื่อไทย

ว่าคุณพิธาส่งสัญญาณได้สุดสัปดาห์แล้วไง
ถ้าโหวตไม่ผ่านคราวนี้ก็พักเพื่อไทยไปจัดการ
ใช่แต่ว่าท่าทีของคุณเศรษฐาเองเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าสงวนท่าทีนะคะ
ตอบรับแต่ว่ายังไม่ได้มีความชัดเจนไกลไปสักเท่าไหร่
อย่างวันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าประชุม

ถึงแนวทางการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่
ว่าก็ต้องเดี๋ยวรอฟังก่อนนะคะ
ที่ประชุมร่วมระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล

แต่ตนเองมองว่าปัญหาปากท้อง
และปัญหาเศรษฐกิจอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก
ถ้าไม่รีบเจรจาและจัดตั้งเข้ามา

ให้จัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดนะคะ

ถ้าหากว่านายพิธาไม่ผ่านการโหวตรอบสอง

ก็คงไม่มีรายชื่อเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดต

แต่เรื่องสำคัญที่สุดที่ตนได้รับมอบหมาย

ความพร้อมจัดตั้งรัฐบาลและเตรียมจัดทำนโยบาย
ประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องการ
จัดตั้งรัฐบาลเร็วที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ครับพี่น้องประชาชนเองก็ ผมว่าเขาเขาอาจจะไม่พูดนะ แต่ว่าเรื่องของปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคน

กีฬาเป็นทีมกรรมการบริหารพักมีความเห็นยังไงก็พร้อมปฏิบัติตามนะคะ
ก็ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อว่า
ไม่ว่าพักเพื่อไทยแสดงความเห็นอะไรมีทัวร์ลงตลอด
คุณเศรษฐาบอกอย่างนี้ค่ะ
ก็บอกว่าผมก็คงพูดสั้นว่าครับ
คำว่าครับเนี่ยไม่ได้หมายความว่ารับหรือไม่รับ
แต่หมายความว่ารับทราบกับเสียงที่ตอบมาค่ะ โอ้ตรงนี้ตรงนี้ผมว่ายังยังไกลเกินไปครับวันนี้ต้องมีประชุมของแปดพรรคก่อนใคร
จะมาร่วมหรือไม่ร่วมหรือว่าจะเป็นส่วนไหนอย่างไรเนี่ย เรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนเรื่องการเร่งจัดตั้งรัฐบาลเร็วๆที่สุดเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้ครับ
ผมพูดสั้นนะครับว่าคงครับนะครับ
ก็ต้องรับครับก็คือครับนะครับ
แต่ผมพูดไปแล้ววันนี้ผมพูดไปสามหนแล้วว่า

เป็นครับนี่คือรับทราบกับเสียงที่ ที่ตอบ
คุณผู้ชมมันมีข่าวลือครับมีข่าวลือว่า
สสเพื่อไทยบางส่วนสสก้าวไกลบางส่วน
ซื้อตัว ซื้อตัวก็แล้วกันเพื่อเพื่อสร้างงูเห่าครับ
เอามาดูท่าทีนะครับจากรองหัวหน้า
ขออภัยครับรองเลขาธิการพักก้าวไกลนายนัชชา
บุญชัยอินสวัสดิ์ครับคือเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่านะครับ
ก็เรื่องแรกก็พูดเรื่องดีก่อนเรื่องดีบอกเชิญชวนนะครับ
ให้โหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพิ่มขึ้นนะทั้งเสียงสสต่างขั้ว
แล้วก็สวนะตามข้อบังคับนะครับประชุมสภาครับ
ก็น่าจะเสนอชื่อรอบสองได้เพราะการโหวตนายกรัฐมนตรีคนละเรื่องกับญัตตินะครับ
ก็ศึกษาข้อบังคับนาทีถ้วนแล้ว ส่วนกรณีที่นายภูมิธรรมนะครับ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าเพื่อไทยและก้าวไกลถูกซื้องูเห่าจากขั้วรัฐบาลเดิมนะครับ
ให้พลิกคั่วในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นน่ะเชื่อมั่นครับนะครับ
สสของพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนไม่มีงูเห่าไม่มีการติดต่อซื้อตัว
ไม่มีการติดต่อนะครับเพื่อผลประโยชน์นะครับที่จะโหวตนายก
หรือจะโหวตครั้งต่อไปอย่างแน่นอนเพราะว่าสสของพรรคก้าวไกลรับทราบนะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับงูเข่าในอดีตก็เคยศึกษามาแล้วนะครับ
หาแนวทางป้องกันแต่ยังไม่ถึงขั้นจะต้องคาดโทษอะไรหรอกนะ
ส่วนจะเดินหน้าสองสมรภูมิคือหนึ่งโหวตนายกสองแก้มาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ
ก็ถ้าไม่ผ่านต้องดูว่ามีเสียงเห็นชอบเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญหรือเปล่า
ถ้าเข้าใกล้ตัวเลข สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ก็จะต้องโหวตไปครั้งที่ สาม ใช่ไหม
หรือหากได้เสียงน้อยก็จะเดินหน้าแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง
หากโหวตคืนนี้เขามองไปข้างหน้านะหากโหวตครั้งที่สองที่สามไม่ผ่าน
ก็ต้องคุยกันในพรรคแล้วนะครับยืนยันว่าจะไม่ใช่การโหวตไปถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าหรอก
เชื่อมั่นถ้าแปดพักร่วมนะครับสามร้อยสิบสองเสียง
สุดความสามารถที่พูดกันไม่มีทางจะพลิกไปข้างไหนได้
ไม่มีหรอกรัฐบาลเสียงข้างน้อยอันนี้ก็คือรองเลขาธิการพักเก้าไกลบอกนะครับ
ต่อให้มีพรรคใดพรรคหนึ่งในแปดพรรคนะครับออกไปนะครับแต่เพื่อไทยก้าวไกลก็ยังจับมือกันแน่นครับลองฟังเสียงดูฮะ ผมคิดว่า พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันแปดพรรคนะผนึกกำลังกันแข็งขันไม่มีทางพลิกไปทางไหนได้เลย มันจะพลิกไป
ตะแบงไปฝั่งไหนไม่ได้เลย เพราะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นั่นคือเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร รัฐบาลอยู่ไม่ได้ ต่อให้พรรคหนึ่งพรรคใดใน แปด พรรคหลุดออกไป แต่ก้าวไกลกับเพื่อไทย สอง พรรค หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จับมือกันอย่างแน่วแน่ตามเสียงของพี่น้องประชาชน และตาม สิ่งที่พี่น้องประชาชนนั้นคาดหวัง ผมเชื่อว่าไม่สามารถ พลิกขั้วเปลี่ยนไปได้ ตัด
ส่วนประชาชนที่รอดูการเลือกนายกรอบสองนะครับก็ตอนนี้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากพรรคฝ่ายเดียวกันหรือพรรค ร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันนะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะฮะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ากรณีที่
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยหัวหน้าพักเสรีรวมไทยเนี่ย
ไปคุยกับประชาธิปัตย์เหรอไปคุยกับชาติไทยพัฒนาเหรอ
หากเกิดขึ้นจริงก็เอามาคุยกันในพักร่วมดีกว่าครับ
อันนี้เป็นท่าทีจากพรรคก้าวไกลครับ
และสิ่งที่ต้องจับตาดูในวันที่